ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปสั้นบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์นี้ครับ

เราได้ยินเสียงมันลั่นดังกึ๊ก
กึก กึกสามครั้งแล้วก็โครมเลย มันสูงสุดอะคุณ ใช่ ไปสุดพอดีนะแล้วมันก็ดัง
แล้วก็เป็นจังหวะที่ตัวกระเช้าไปคาอยู่ที่ปลายของหลังคาโบสถ์
นะฮะคนงานบอกว่านี่มันคือปฏิหารมันคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์นี้จริงจริงนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เครนยกกระเช้าซึ่งแน่นอนครับด้านในมีคนงานสองคนขึ้นไปมุงกระเบื้องหลังคาโบสถ์
แต่ว่าระหว่างที่เครนกำลังยกขึ้นไปใกล้จะถึงหลังคา
แล้วกระเช้าก็กระแทกกับหลังคาโบสถ์แต่ว่าโชคดีคนงานสองคนจับเอาไว้ได้ไม่พลัดตกลงมา
จากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่วัดคลองกลางหมู่สิบเอ็ดตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้ทำให้คนงานมุงกระเบื้องสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทกมีรอยฟกช้ำที่แขนขานะครับ

พระสงฆ์ที่ยืนด้านล่างก็ร่วมกันสวดมนต์

แต่พอสวดบทเจริญชัยมงคลคาถา

จู่แขนของเครนก็ซุดตัวลงมา

ทำให้ช่างทั้งสองคนปลอดภัย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามีการสวดมนต์หรือเปล่านะ

ครับ ก็กำลังทำการยกหลังคาขึ้นในมุงทีนี้ก็ กำลังจะขึ้นไปก็สวดเชิญตัวให้เขาแหละสักพักก็ขึ้นไปถึงสักพักก็มา
ลงมาสิ่งขาด แล้วก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างเนี่ย ได้ช่วยไว้ให้รอดพ้นจากอันตราย ตอนฉุดเชนโตเนี่ยเชนโตรอบแรกเนี่ยสะดุด รอบสองก็เลยสดใหม่ แล้วก็มีเหตุคือสายสลิงดัง

ตึกตึกตึกหล่นเลย

แล้วก็นายประพลเหล่าเพชรอายุยี่สิบหกปี
ก็เป็นสองคนที่อยู่บนกระเช้านี่แหละครับ

ก่อนขึ้นไปทำการมุงกระเบื้องหลังคาโบสถ์
รู้สึกเหมือนมีรางสังหรณ์อะไรบางอย่างในใจ

แต่ก็ต้องทำไปเพื่อให้งานมันเสร็จให้เร็ว
ก็เลยเข้าไปกราบพระก่อนในการทำงานนะครับ

ได้ยินเสียงแล้วเครนสั่นแล้ว

ท่อนก็เริ่มซุดตัวลงมา

ค้างอยู่บนหลังคาก็เลยปีนออกมาจากกระเช้าแล้วก็ไปอยู่บนหลังคาโบสถ์
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับเชื่อว่าที่เครนมันไม่ตกลงไป
ด้านล่างน่าจะมีอะไรบางอย่างผลักเครนเข้าไปหาหลังคาโบสถ
ทำให้เขารอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับ มันซุดนะฮะไม่ใช่หัก ซุดอย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อมันซุดลงมาอ๋อ แต่อ๋อ แล้วก็ แล้วก็ผมก็เลยโดดลงไปเพื่อจะหนึ่งเลยเราคิดว่า ถ้าเรา เราไม่มั่นใจว่าสลิงที่กระตุกมา ลดน้ำหนักลงมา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
ไม่ได้ใช้ผิดประเภทนะเพราะว่าเครนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากถึงสามร้อยกิโลกรัม
แบบนั้นเนี่ยมันมีข้อต่อมีอะไรตรงไหนที่มันชำรุดหรือว่าทรุดโทรมบ้างหรือเปล่า
นะครับก็ต้องตรวจสอบเรื่องอุปกรณ์ในการทำงานด้วยนะครับ